ซึ่งหลายคนก็สงสัยกันว่าเขาหายตัวไปไหน
หลังจากที่หนองบัวพิชยะต้นสังกัดล่าสุด
ตัดสินใจยกเลิกสัญญา

ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นหนี้สูงถึงหลัก
กรณีที่สโมสรหนองบัวพิชยะ

ได้ยกเลิกสัญญากับสารวุฒิมาสุกอดีตมิดฟิลทีมชาติไทย
จากเจ้าตัวนั้นขาดการฝึกซ้อมนะครับ
ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการส่งโปรแกรมฝึกซ้อมแบบออนไลน์นะครับ

และล่าสุดก็ยืนยันว่าไม่มีใครสามารถติดต่อสารวุฒิมาสุขได้เลย
หลังจากที่มีข่าวออกมาพร้อมกับมีกระแสข่าวว่า
ถูกเจ้าหนี้นะครับขู่เอาชีวิตจากบุคคลปริศนาครับ
โดยบุคคลดังกล่าวนั้นก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวีครับได้สอบถามไปยัง
โค้ดอู๋สัจจาสิริเขตอดีตกุญสือของจามจุรียูไนเต็ด
ผู้ปลุกปั้นนักเตะรายนี้แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นโค้ชที่สนิทกับเจ้าตัวมากที่สุด
ก็ได้ความว่าถึงตอนนี้ครับก็ยังไม่มีใครสามารถติดต่อเจ้าหนุ่ยได้
รวมถึงครอบครัวที่จังหวัดอุดรธานีเชียงรายและนครสวรรค์ก็ติดต่อไม่ได้เช่นเดียวกัน
ส่วนตัวครับได้ร่วมงานกับสารวุฒิครั้งล่าสุดคือฟุตบอลรายการนนทบุรีมวกครับ
เจ้าตัวนั้นมาช่วยลงเล่นในเกมเปิดสนามจากนั้นนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับ
จนน้าช่วยสมชายชบุญชุมกุญซือของหนองบัวพิชยะก็โทรมาสอบถาม
โดยสาเหตุนั้นไม่ขอพูดถึงรายละเอียดนะครับเพราะเกรงว่าจะทำให้นักฟุตบอลนั้นหมดอนาคต
สามารถเล่นฟุตบอลได้อีกหลายปีครับก็ยังมีการขอให้สังคมเป็นกำลังใจให้กับแข้งรายนี้
สามารถต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นและในอดีตสารวุฒิเองก็เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติไทยมามากมายครับ ส่วนเรื่องดีๆนะครับของพิรพัฒน์โนชยาก็แสดงความยินดีกันหน่อย
ประกาศสละโสดครับหลังจากมีการโพสต์ไอจีส่วนตัวได้ขอแต่งงานกับน้องลูกแพร่ครับ
แฟนสาวที่คบหาดูใจกันมานานโดยแคปชั่นที่เขียนมาก็มีใจความว่า
แม้จะมีหลายครั้งที่ทำให้ร้องไห้แต่จากนี้ไปก็ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
กลางวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก็มีนักเตะทีมชาติไทยเพื่อนสนิทในยุคเดียวกันนะครับ
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินอดิษรพรมรักที่เคยเล่นด้วยไกลนามทีมชาตินะครับ
ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเจ้าบาสในโพสต์นี้ด้วยครับ